พูดถึงเรื่องของไก่ปกติเนี่ยเดือยไก่เนี่ยจะมีเพียงแค่หนึ่งเดือย
แต่จะพาไปดูเจ้าไก่แจ้ตัวนี้ ที่จังหวัดพยาว
ตัวเดียวเนี่ยมันมีถึงสี่เดือยเลยเหรอค
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวเดียวมีสี่เดือยคือหนึ่งหนึ่งเดือยมีกี่วันนะ ยังไง
หนึ่งเดือนมีสามสิบวันเฮ้ยนั่นมันเดือน
เออเอาแล้วสี่เดือนอะ อะสี่เดือยร้อยยี่สิบวัน
เดือยไม่ใช่เดือน พี่ก็เคิมเอาไปดูกันหน่อยนะคะ
ร้านภูทยาคอฟฟี่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
มีคุณลุงจงบรรจบเป็นเจ้าของร้าน เลี้ยงไก่แจ้ป่าไว้หนึ่งตัว เออ
แจ้ตัวนี้มันมีลักษณะประหลาดแตกต่างจากไก่แจ้ตัวอื่นทั่วไป
ก็คือที่ขาของมันทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะมีข้างละสองเดือยติดกัน
อ๋อเหรอ มีตั้งสี่เดือย รวมเป็นสี่เดือย
คือปกติอะไก่แจ้เนี่ยจะมีเดือยข้างละหนึ่ง ข้างละหนึ่งเท่ากับมีสอง
แต่ตัวเนี้ยมันมีข้างละสองเท่ากับมีสี่
ใครที่มาเห็นไก่แจ้ตัวนี้ประหลาดใจกันไปหมด
ทางลุงจงเล่าให้ฟังบอกว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไก่แจ้ป่าไว้สิบกว่าตัว

ซึ่งไก่แจ้เดือยแปลกตัวนี้จะชอบไปนอนบนต้นลำไย ค่ะ
ไม่ได้ไปนอนในเล้าเหมือนไก่แจ้ตัวอื่นนะ

แล้วมันจะคอยปกป้องไก่แจ้ตัวอื่นเวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้
และถ้าพูดง่ายก็คือทำตัวเป็นหัวหน้ากลุ่ม
นี่ เป็นจ่าฝูงอะ เป็น มาเฟีย โอ้หัวหน้าเป็นจ่าฝูง ไก่ แจ้
คอยแบบคุ้มกันเพื่อนเฮ้ยใครเข้ามาไม่ไม่ได้เลยออกไป ไอ้เจ้าไก่แจ้
เจ้าไก่แจ้ดูแล้วตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่

อันนั้นไม่ใช่ไก่แจ้
เอาอย่างนี้คือคนแปลกหน้ามาเนี่ยไม่มีใครสามารถเข้าไปแตะต้องได้เลย
ห่วงพวกพ้องมันดูแลเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน
เออมันก็แปลกไหมดูเผินอะอาจจะ
รู้หรอกว่ามันเป็นไก่แจ้ที่แปลก
แต่ดูเดือยตรงขาตรงข้อเท้า
มันแปลกเพราะว่าข้างหนึ่งมันออกมาสองอันติดกัน
ก็เลยรวมเป็นทั้งหมดสี่ เดือน สี่ ด้วย โอ้